บางทีเนี่ยนะเปิดกระเป๋าตังค์ออกมามันก็แทบจะสิ้นหัวจิตหัวใจ
แต่พี่คนนี้พอเปิดออกมาเขาก็มีวิธีในการแก้ไขไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่กับการชุบชีวิตกระเป๋าตังค์
เหรอทำได้เหรอ เอ้าไม่เชื่อไปดูครับ
ค่ะ Pasensya na kung papatulugin.
เดี๋ยวผมลองดูนะ เอาคุณลองคุณ ปั๊มปั๊มหัวใจ
สาม สี่ ห้า หก ยังยังยัง ทำอะไร เดี๋ยวมีเป่าปากด้วย เอา
เป่าไงมันจะได้หายใจเอาอีกทีนึง เอา หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวนะขอดูซิฟื้นคืนชีพหรือยังกระเป๋าคุณ จากนั้น ขอเปิดดู
กระเป๋าไม่ฟื้นคืนชีพแต่เค็มมากเลย
ของคุณเองนะ มือคุณนี่แหละล้วนเลย แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
ฟื้นไหม ฟื้นไหมเงินมันฟูขึ้นไหม
แฟบกว่าเดิมอีก เอางี้ฉันมีเครื่องช็อตไฟฟ้า
เดี๋ยวพอช็อตเดี๋ยวหัวตั้งกันพอดี
เอาดูพี่ดูพี่เขามันคือมันกระตุ้นไม่ขึ้นจริง
เศร้าใจเลยอะ อย่างว่าแหละมันเป็นคลิปขำ
แหมจะไปกระตุ้นกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์แล้วเงินมันจะงอกเงยเหรอ
คลิปมันขำแต่เงินในกระเป๋าไม่ขำเลยอะ
นี่เงินเดือนหรือเงินทอนเอาจริง
ที่เขาพูดเอาไว้นะใกล้สิ้นเดือนก็เหมือนจะสิ้นใจ
กระเป๋าของเราไซส์มันก็เลยใกล้จะสิ้นชีพ
คือหายใจรวยรินมากเลยตอนนี้ไม่ใช่กระเป๋านะดิฉันเนี่ยค่ะ
เอ้าผมเชื่อว่าหลายคนเขาก็รอกันอยู่

สำหรับเงินเดือนในช่วงปีใหม่ก็ขอให้เงินเดือนนั้นเข้าอย่างเต็มที่

ค่ะกระเป๋าจะได้ตุงไม่แฟบไม่แบนสักที
แต่ว่าบางคนเงินเดือนเขาจะออกพรุ่งนี้แล้ว

พรุ่งนี้ก็อูฟูอาฟา

บอกไว้เลยนะเงินมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
แต่พอคิดจะซื้ออะไรก็ต้องใช้เงินนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ของสำคัญในชีวิตคือต้องใช้เงินนะ ถูกต้อง
แต่ว่าเงินซื้อสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่ได้
ความสุขไงที่เรามอบให้คุณผู้ชมใช้เงินซื้อไม่ได้
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้เราแจกอะไรก็บอกกันด้วยนะจ๊ะ